คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งแรงที่อาจจะต้องการมากคือแรงกำลังใจนะคะ
นายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็รับศึกหลายด้านเหมือนกันรับศึกหนัก
เดี๋ยวเห็นบอกว่าจะมีการชุมนุมกันอีกแล้วนะวันพรุ่งนี้ ใช่
เราก็เลยไปคุยกับนายกรัฐมนตรีกันหน่อยลมแรงเหมือนกันนะคะวันนี้
อากาศน่าจะดีอะแหละนายกยืนยันนะคะบอกว่าไม่ถอดใจลาออกตามกระแสข่าว
เห็นหลายคนบอกไงว่าเอ๊ะหรือว่านายกจะเหนื่อยแล้วล้าแล้วหรือเปล่า
มรสุมเยอะช่วงนี้ นายกบอกไม่ไม่ถอดใจ
ก็จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นจะแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองแหละ
แต่นี่ไงเขามีชุมนุมใหญ่มาอีกแล้วเนี่ยสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ก็คือพรุ่งนี้
ราศดรล้อมสภาก็ถามว่ากังวลไหม
ยกบอกก็ไม่ได้กังวลอะไรนะคะโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ต้องสั่งการอะไรมากมายหรอกเพราะเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเนี่ย
เขาก็รู้หน้าที่ที่เขาต้องทำกันอยู่แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยนะคะว่า
ได้ข่าวว่านายกเหมือนจะท้อท้อเหมือนจะถอดใจจะลาออกจริงหรือเปล่า
นายกย้อนถามเลยนะถามบอกรู้ได้ยังไง
จะมารู้ใจนายกได้ยังไงไม่ต้องมาอ่านใจ
มันเป็นเรื่องของใจ ไม่ท้อแท้แน่นอนอะ
ฟังเสียงนายกยืนยันนะคะ
แต่นายกดูซูบลงเหมือนกันนะ แล้วก็พูดน้ำเสียงแบบเบานะ

ก็อาจจะทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่านะคะ อะ ค่ะ
ไปดูในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภากันหน่อยนะคะ
เพราะพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปล้อมสภากันใช่ไหมค่ะ
นายชวนก็บอกว่าเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยของรัฐสภา
ก็กำชับแล้วล่ะว่าให้ดูแลภายในอาคารรัฐสภาเป็นหลัก
ส่วนภายนอกก็ให้เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล
และการที่คอยดูแลก็แบ่งงานกันอย่างเป็นสัตว์เป็นส่วนนะคะ

แต่ไม่ใช่ว่ากลัวจนกระทั่งมีปัญหานะ
เพราะการชุมนุมเนี่ยทำได้ตามกฎหมายอยู่แล้ว
ถ้าเป็นการชุมนุมที่สงบแล้วก็ปราศจากอาวุธ

รัฐสภาไม่ได้เป็นสถานที่ปิดอะไรใครก็มาได้อยู่แล้ว
อันนี้คือสิ่งที่คุณชวนหลีกภัยพูดไว้นะคะ
ส่วนพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ก็บอกว่าเตรียมกำลังไว้รักษาความสงบเรียบร้อยแล้ว สิบสอง กองร้อยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างประเมินสถานการณ์ว่าจะมีผู้ชุมนุมกลุ่มอื่นมากันกี่คนเท่าไหร่อย่างไร
แต่เบื้องต้นเท่าที่ประเมินแล้วเนี่ยไม่ได้น่าเป็นห่วงมากนักค่ะ
พูดถึงเรื่องของการประชุมพรุ่งนี้หน่อยนะคะ
ที่เขาจะมีการจัดขึ้นก็คือการประชุมที่รัฐสภาค่ะ
เป็นการประชุมวาระพิจารณารับรองร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ

ร่างแรกเป็นร่างที่เสนอจากฝั่งของรัฐบาล
ร่างที่สองเป็นร่างที่เสนอจากฝั่งของฝ่ายค้าน
และร่างที่สามเป็นข้อเสนอที่ยื่นมาจากไอลอนะคะ
ก็คือภาคประชาชนนั่นเองนะคะ
มีการเข้าชื่อยื่นเสนอเข้ามาเนี่ยเป็นแสนคนด้วยกันเนี่ยนะคะ
สำหรับการพิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูญเจ็ดฉบับในวันพรุ่งนี้
จะมีการไปร่วมชุมนุมกันนะคะ
ร่วมชุมนุมกันระหว่างกลุ่มราศดรและแนวร่วม
ที่สนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอร์
เขามีการประกาศเลยประกาศพลังปักหลัก
ใช้คำนี้เลยนะปักหลักชุมนุมใหญ่
ราศดรล้อมสภาทางบกทางน้ำทางอากาศตั้งแต่บ่ายสามโมง
ยาวไปเลยไปถึงไหนไปจนกว่าจะมีการลงมติรับ
หลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ทางบกนี่นอกจากจะยืนอยู่เฉยแล้วเขาบอกอาจจะมีการนั่งด้วย
นั่งล้อมวงกินหมูกระทะ
คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่จริงนะ
คือมาทุกทางทุกทิศทุกแบบว่าบกน้ำอากาศ
นี่ทีมข่าวเราเองก็ต้องเตรียมตัวทำข่าวแบบมิติใหม่เหมือนกันนะคะ

ยืนอยู่บนฝั่งแล้วถ่ายภาพก็ได้มั้ย ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะไทยรัฐทีวีเกาะติดการชุมนุมพรุ่งนี้
วันที่ สิบเจ็ด และวันที่ สิบแปด แน่นอนนะคะ ติดตามกันได้ทุกช่วงข่าวนะคะ
เอาส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมีการไปชุมนุมเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ใช้คำว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งละกันนะคะ
เป็นกลุ่มไทยภักดีเขามีการนัดรวมพลกันที่หน้าอาคารรัฐสภาเช่นเดียวกัน
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมแก่นำกลุ่มค่ะระบุว่า
โดยการตั้งสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนุนใหม่ทั้งฉบับ
พร้อมยืนยันว่าวันพรุ่งนี้จะไม่มีการปะทะกันแน่นอน
ที่นัดหมายชุมนุมพื้นที่ใกล้เคียงกันก็คือรอบ
อาคารรัฐสภานั่นแหละแต่จะอยู่มุมไหนอะ
เดี๋ยวเขาก็จะจัดแจงกันเองนะคะ
กลุ่มไทยพักดีเขาบอกที่ไม่เจอกัน
เพราะไทยพักดีจะไปแต่เช้าเลยเก้าโมงเช้า
และกิจกรรมของเขาจะจัดแค่สองชั่วโมงเท่านั้น
แต่กลุ่มราศดรคือจะเริ่มบ่ายสามไง
แล้วก็จะยาวไปจนกว่าจะรับร่าง

ซึ่งมีความเคลื่อนไหวที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลด้วยเหมือนกันนะคะ
โดยมีสองนักศึกษาตัวแทนพักวิลาค่ะ
เขาเอาอาหารสุนัขแล้วก็อาหารแมว
เทลงบนพื้นถนนเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ถึงความไม่พอใจต่อการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์นะคะ
แล้วก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสัญลักษณ์นะคะ
แต่ว่าแต่กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง
ตรงที่ว่าเวลาเขาทำอะไรเลอะเทอะเขาก็เก็บใช่ไหม
คือถ้าเอาอาหารไปเทก็เดี๋ยวก็ต้องกวาดด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ เออ อ้าวแต่อย่างไรก็ตามนะคะที่บอกว่าเขาจะมีการชุมนุมกัน
แล้วก็จะมีการนั่งกินหมูกระทะเนี่ย
พบตรบอกว่ามันก็ผิดนะเรื่องเกี่ยวกับพรบความสะอาดนะ

กฎหมายร่ายยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะตอนนี้